การประชุมว่าด้วยการโยกย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติในมหาสมุทรอินเดียครั้งที่สองได้เริ่มเปิดฉากแล้ว

ของไทยเป็นประธานเปิดการประชุมว่าด้วยการโยกย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติในมหาสมุทรอินเดีย ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่สองที่โรงแรมอนันตรากรุงเทพมหานคร โดยมีปลัดกระทรวงการต่างประเทศทำหน้าที่เป็นประ
การประชุม ท่ามกลางเจ้าหน้าที่ระดับสูงและผู้แทนจากประเทศที่ได้รับผลกระทบโดยตรง ห้า ประเทศ คือบังกลาเทศ อินโดนีเซีย มาเลเซีย พม่า และไทย พร้อมด้วยตัวแทนจากชาติสมาชิกอาเซียนและกระบวนการบาหลี รวมถึงประเทศพันธมิตรนอกภูมิภาค อย่างสหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น สวิตเซอร์แลนด์ นอกจากนี้ยังมีองค์กรระหว่างประเทศที่ให้ความสนใจทั้งสหภาพยุโรป สำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ
การระหว่างประเทศเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐาน รวมไปถึงสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ และโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ เข้าร่วมหารือในครั้งนี้ด้วย รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยกล่าวระหว่างพิธีเปิดระบุว่าปัญหาผู้อพยพทางทะเลที่เกิดขึ้น ไม่มีประเทศใดสามารถแก้ไขได้โดยลำพัง แต่ต้องอา
ความร่วมมือจากประชาคมระหว่างประเทศ เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นตั้งแต่ประเทศต้นทาง ประเทศทางผ่าน และประเทศที่เป็นจุดหมายปลายทาง นอกจากนี้ยังแสดงความขอบคุณไปยังตัวแทนจากผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่เดินทางมาเข้าประชุมในครั้งนี้ พร้อมระบุว่า

ประชุมว่าด้วยการโยกย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติในมหาสมุทรอินเดีย ที่มีขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา รวมไปถึงต่อยอดจากการประชุมระดับ
รัฐมนตรีอาเซียนด้านอาชญากรรมข้ามชาติสมัยพิเศษ
เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย

จะเป็นการหารือกันในด้านการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประเทศต้นทางนะคะ
ก่อนที่จะมีการสรุปผลการประชุมให้กับผู้สื่อข่าวได้รับทราบต่อไป
ตีสิริเสวิเศษ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากโรงแรมอนันตรากรุงเทพมหานครค่ะ
ขอบคุณคุณตรีสิริซึ่งที่ประชุมก็ยังคงมีแนวคิดที่เหมือนเดิม
ว่าการแก้ไขปัญหาการโยกย้ายถิ่นฐานที่ไม่ปกติในมหาสมุทรอินเดีย
ยังคงต้องใช้ความร่วมมือจากสามฝ่าย
ไม่ว่าจะเป็นประเทศต้นทางกลางทางแล้วก็ปลายทาง
ไม่สามารถแก้ไขได้โดยประเทศใดประเทศหนึ่งนะคะ